คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์หนุ่มเสพยาเสียสตินะครับ
แล้วก็ลากปืนลูกซองยิงยิงใครคุณ
ยิงควานช้างจนเสียชีวิต
ถูกจับได้นะยังให้การวกวน
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกระบี่
นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายประมวลย่องบุตร
หลังก่อเหตุยิงนายสารวุฒิบุญส่งอาชีพควานช้างจนเสียชีวิตนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณห้องอาบน้ำในปางช้าง
พื้นที่หมู่ห้าตำบลอ่าวลึกใต้จังหวัดกระบี่

ซองพลาสติกภายในมียาบ้าจำนวนหนึ่งตกอยู่

ส่วนบ้านของนายประมวลผู้ก่อเหตุ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงสี่ร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่คุณกดดัน
ใช้เวลาไม่นานนายประมวลก็ยอมมอบตัวนะครับ
จากการตรวจค้นบ้านพบปืนลูกซองยาวที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายประมวลพร้อมของกลางไปสอบสวน
เบื้องต้นเจ้าตัวยังให้การวกวนนะครับ

อ้างว่ายังไม่รู้ว่าถูกจับเพราะอะไรเลย
ตำรวจจึงเชิญญาติมาช่วยพูดคุย
สุดท้ายเจ้าตัวยอมรับนะครับ
ใช้ปืนลูกซองกระบอกนี้แหละยิงควานช้างจริงแต่ยัง
บอกสาเหตุไม่ได้นะครับ อ๋อนี่ไม่รู้เรื่องที่ เราไม่รู้ที่ว่าเราทำอะไรนี่ เนี่ยเขาก็บอกประโยคเดียวเลยฮะอ๋อไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะฮะ
ส่วนญาติคนก่อเหตุให้ข้อมูลนะครับว่าคนก่อเหตุหรือนายประมวล
เคยเสพยาจนเสียสติเคยส่งตัวไปบำบัดรักษา
อาการทางจิตประสาทนานหลายปีแต่ช่วงหลังขาดการรักษาต่อเนื่อง
เริ่มมีอาการเสียสติกลับมาเหมือนเดิม
ขณะเดียวกันพยานซึ่งเป็นคนงานในปางช้าง
ก็ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุคนงานทั้งหมดกำลังพาช้างไปอาบน้ำ
อาบจนเสร็จก็พาช้างกลับแล้วก็เข้าบ้านพักกัน

ระหว่างนั้นนายประมวลคนก่อเหตุนะครับเดินถือปืนมาที่บ้านพักคนงาน
แล้วเข้าไปพูดคุยกับผู้ตายและมีการพูดท้าทายกับผู้ตาย
บอกว่ามึงเป็นเด็กยาลามึงออกมามึงจะออกจากปางช้างนี้ไหม
ก่อนที่จะยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัดทันทีนะครับ
จากนั้นก็เปลี่ยนกระสุนแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปอีกหนึ่งนัดครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะฮะ
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ